ส่วนวาระแห่งชาติวันนี้ฮะ

เอ้ยเขาจุ๊บกันแล้ว

ขอคุณยาย่าแต่งงานเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เป็นภาพโมเมนต์ประทับใจนี่คุณณเดชน์อุ้มคุณยาย่าอยู่เลย
เป็นบรรยากาศที่อิตาลีนะ นี่ ค่ะ
แคปชั่นของโพสต์สุดหวานของคุณณเดชน์เนี่ย
บอกว่าผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด
เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต
การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย

คุณเป็นเหมือนจิตวิญญาณของฉัน
เอ้ยไม่ใช่ฮะ มีเหรอ จะถาม เป็นอากาศ

เหมือนวู้อย่างเงี้ย เออแต่ อ๋อ โอเคเออ
อันนี้คุณณเดชน์ก็ตะโกนแปลกดี อาฮี เออ
เหมือนไปดวงจันทร์และกลับมาคือเป็นสำนวนของฝรั่งเขา

สตาร์แหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยนะคะ นี่

กรัต สิบสอง โอ้โหใหญ่จริง
กรัฐเท่ากับอายุความรักของทั้งคู่ที่คบกันมาครับ
นี่เอาให้ดูอันนี้เป็นไอจีตั้งแต่ปีปีอะไรนะ

คุณเวคเลอร์เนี่ยเห็นว่าเขาโพสต์อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะ

คือโพสต์อะโพสต์ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

แล้วไปสั่งทำแหวนตั้งแต่ตอนนู้นเลยเหรอ

หลายคนก็อยากรู้ว่าทริปอิตาลีที่ไปกันเนี่ย
จะมีการขอแต่งงานกันหรือเปล่า

เพราะว่ากลุ่มเพื่อนสนิทเขาไปกันเยอะเลยครับ
ใช่เห็นบอกว่าตอนแรกไปงานแต่งงานเพื่อนที่สวีเดนก่อน

มีคุณมากกี้กับคุณป๊อกด้วย

คนในแวดวงบันเทิงครับไปแสดงความยินดีกันล้นหลามเลยครับ
รวมไปถึงแม่แก้วของคุณณเดชน์แบรี่เนี่ยนะฮะ
ก็โพสต์รูปรัวเลยเนี่ยคุณณเดชน์กับคุณหมาก

เรื่องแรก ๆ เลยที่ อ่านี่แหละ สี่หัวใจสี่หัวใจของคุณเขา เอออันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยนะ
ที่เพิ่งลงเมื่อกี้นี้เองไม่ถึงสักสิบห้านาที
อะไรอะ ฟังเสียงให้ดูนิดนึงได้ไหมอะ
โอ้โหเต้นรำกันด้วย
ก็เห็นเดย์เดย์อยู่ตรงเนี้ยเดย์ผูกหัว ตรงนั้น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีกันเก้าจุด โอ้โหชัดเลย ดูดิ
โหชัดเลยดูสิ

ของคุณณเดชน์เมื่อกี้ ของคุณณเดชน์นะ

คนมาเป็นสักขีพยานเยอะอยู่เหมือนกัน

เขาใช้คำว่าเตรียมไว้หมดแล้วแต่จำอะไรไม่ได้เลย